คุณผู้ชมมาต่อกันเลยเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างนะคะ

ตลาดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาหลักเลยก็จะเป็นกลุ่มชาวจีน

แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการสร้างประสบการณ์
การท่องเที่ยวท้องถิ่นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ตรงนี้จะเอามาเป็นตัวในการกระตุ้น
นักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพจากจีนเข้ามาได้ด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะทางด้านคารวาลสารสัมพันธ์ไทยจีน

แล้วก็เตรียมที่จะเดินสายเที่ยวอีกหลายจังหวัดในไทยเลยค่ะ

ก็ได้เดินสายแล้วก็เร่งเตรียมอุปกรณ์
ขนสิ่งของต่างขึ้นรถตั้งแต่เช้าตรู่เลยล่ะค่ะ
หลังจากนั้นก็ขับรถออกเดินทางจากเมืองเชียงรุ้ง สิบสอง ปันนา

มาถึงด่านผ่านแดนอำเภอเชียงของที่จังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
โดยมีนายเฉียนเจียงอุปทูตฝ่ายวัฒนธรรม
ประจำสถานทูตจีนและนางสาวเพลินพิษหมื่นพล
ผู้ช่วยผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้การต้อนรับด้วยนะคะ
โดยนายเฉียนเจียงก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าชาวจีนนิยมมาเที่ยวที่เมืองไทยมาก
เพราะว่าประทับใจเรื่องของการให้บริการ
ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์เลยก็คือความเป็นมิตรนั่นเอง

จนถือว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับต้นในการมาเที่ยวเลยนะคะ
ส่วนการขับรถเที่ยวลักษณะคารวาน
ก็เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมขยายตลาดให้กับบ้านเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาทางเครื่องบิน เดี๋ยวนี้ระหว่างประเทศจีนกับ
เทศไทยมี มีสาย เที่ยวบินมี แปดสิบห้า สาย สัปดาห์ละ มีเที่ยวบิน ระหว่างสองประเทศมี หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวมากมายนะจริงๆนะ แต่เราคิดว่า เพราะว่า ระหว่างสองประเทศนั้น
เราสามารถ คนจีนสามารถมาประเทศไทย
นอกจากอยู่นั่งเครื่องบินแล้วยังมา ทาง ทาง รถยนต์ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราสนับสนุนให้ ให้ เผยแพร่ให้ให้นักท่องเที่ยวจีน
รู้ว่ามาทาง

เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยให้เขา
แล้วก็เผยแพร่ให้คนจีนรู้จัก ประเทศไทย
มากกว่าเพราะว่านั่งเครื่องบินจาก ปักกิ่ง
หรือว่าจากเฉิงตูจากเมืองไหนก็ได้
ใช่ไหมไม่เห็นสถานที่ต่างๆเลย
ถ้ามาจาก นั่งรถยนต์มา
จะได้ดูทุกจังหวัดทุกอำเภอ
จะได้รู้ว่าทิวทัศน์ของประเทศไทยสวยแค่ไหนสวยยังไง
แล้วก็เราก็ในเวลาเดียวกันเราก็หวังว่า
คนไทยวันหลังจะขับรถไปเที่ยวเมืองจีนเหมือนกัน
จะได้จะได้เที่ยวประเทศจีน
ดูประเทศจีนให้ละเอียดหน่อย
ครั้งนี้นะรวมทั้งหมด
คือคาราวานเดินทางจากเมืองโอโดส
ของประเทศจีนในเมืองมองโกเลียใน
รวมทั้งหมดมี สามสิบแปด วัน
มี สิบเก้า วันในประเทศจีน

คาราวานสารสัมพันธ์ขบวนนี้นะคะก็เริ่มออกเดินทางจากเมืองออโดส
เขตปกครองตนเองมองโกเลียตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากนั้นก็ผ่านเมืองต่างของจีน
แล้วก็มีจุดหมายปลายทางที่ไทยเรานี่แหละนะคะ
ซึ่งจากนี้คารวานก็จะใช้เวลาอีกประมาณสักเกือบยี่สิบวัน
ในการเดินทางไปท่องเที่ยวตามจังหวัดต่าง
ภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสานของไทยนะคะ

น่าจะช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพจากจีน
ให้เดินทางมาไทยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างการรับรู้
ให้กับคนจีนได้มากกว่า สิบห้า ล้านคน ตลอดเส้นทางที่ขับผ่านเมืองต่างๆนั่นเอง
ค่ะแหมคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาทางไลน์ก็มีชวนไปเที่ยวหลายที่นะคะ
ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่เลยอยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกัน

อาจจะไม่ได้ไปที่นราธิวาสแต่ว่ามีโอกาสจะไปที่นครศรีธรรมราช
หนึ่งในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกันกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเดี๋ยวพามา

เดี๋ยวจะลองไปดูแล้วเดี๋ยวจะได้นำมาแลกเปลี่ยนคุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่าจะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับบรรดาคุณครูที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วย